แล้วก็ในช่วงนี้ผมว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วจริง
สำหรับใครที่เป็นแฟนพันธ์แท้อะไร

หมายถึงแฟนพันธ์แท้ทุเรียนเขาเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว

ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปกินทุเรียนบุฟเฟ่
ที่จังหวัดสุราธานีครับ

เยอะขนาดนี้กินคนเดียวไม่ไหวนะ
นี่ครับทุเรียนบ้านคลองแสงลูกเล็กขนาดประมาณสัก หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมนะ
ถูกทยอยมาวางเรียงให้กับลูกค้าที่ชื่นชอบที่จะทานทุเรียนกินไม่อั้นเลย
เพราะนี่คือ ทุเรียนบุฟเฟ่เป็นทุเรียนคลองแสงจ้า
คือมันมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนที่อื่นคือจะมีผลที่มันไม่ใหญ่มาก
แต่เนื้อเนี่ยจะเนียนนุ่มเลย แล้วก็สีเนี่ยก็ทองอร่ามน่ากินน่าทาน
สำคัญคืออะไรอะไรคะบางคนบอกไม่ทานทุเรียนเพราะกลิ่นมันฉุนฉุน
แต่เนี่ยทุเรียนที่นี่ทุเรียนคลองแสงกลิ่นไม่ฉุนเกินไป
รสชาติหวานมันแล้วก็มีหลายเม็ดในหนึ่งลูกนะจ๊ะ
ไปถามเจ้าของสวนทุเรียนก็คือคุณโสพลสถิตบอกว่าที่สวนของเขาเนี่ย
มีต้นทุเรียนทั้งหมดสิบสามต้นเขาคาดว่าผลผลิตที่ได้เนี่ย
ปีนี้ของเขาเองนะน่าจะสักประมาณสามร้อยลูก
คือความพิเศษของทุเรียนคลองแสงคือผลผลิตบางส่วนเนี่ย
ได้จากทุเรียนที่มีอายุถึงร้อยปีคือต้นทุเรียนนะนะ
ต้นเก่าแก่ ใช่มันเป็นต้นที่เก่าแก่แล้วก็อายุยืนอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งสวนของเขาเนี่ยมีอยู่สองต้นนะที่มีอายุแบบเป็นร้อยปี
อ้าวก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของสวนแห่งนี้แล้วทางสวนเนี่ย
ยังได้รวบรวมทุเรียนจากสวนที่อื่นมาจัดเอาไว้ให้เป็นบุฟเฟ่ทุเรียนด้วย
โอ้สุดยอด ค่ะ คือ ไม่ได้มีสวนพี่เขาอย่างเดียว
คือของที่อื่นก็มีเหมือนกันเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนี่มากันเยอะแล้วเดี๋ยวนี้
คือช่วงนี้เขาผ่อนปลนผ่อนคลายแล้วนะก็เริ่มเที่ยวกันได้
นักท่องเที่ยวเขาก็มาที่นี่คิดราคาเท่าไหร่แพงไหมจ
แพงไหม สองเก้าเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
บุฟเฟ่เหรอ ใช่แล้วไม่ได้ทานเฉพาะทุเรียนนะ
อย่างอื่นก็มี มังคุด ลองกอง เงาะ โอ้โหเลือกดิ อุ้ย อืม เพียบ
เลือกเอาตามจิตตามใจได้เลย นี่ กินเป็นถาดอย่างเงี้ย ตามใจ ชอบ โอ้
นอกจากเรื่องกินแล้วทางสวนยังจัดจุดให้พักผ่อนหย่อนใจนะ
น้องใบตองไปติดสาวน่าจะชอบคือเช็คอินถ่ายรูปเก๋ได้เลย
นี่ไปดูดิสะพานแขวนตรงนี้น่าเดินน่าไปจริงใครอยากไปแวะไปกินไปเที่ยว
สวนเขาจัดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับไปจนกว่าจะหมดฤดูการเก็บเกี่ยวทุเรียนคลองแสง
ย้ำนะบุฟเฟ่เนี่ยคนละสองเก้าเก้าเองนะจะบอกให้คือถ้าเด็กที่อายุต่ำกว่าสี่ขวบกินฟรี
แล้วเด็กที่อายุไม่เกินสิบสองปีคิดแค่สองร้อย สุดยอดจริงๆครับโทรไปสอบถามกันก็ได้นะ
ผมจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้แล้วก็ เฟซบุ๊ก เนี่ยไปดูในนั้นก็ได้เพื่อจะได้ติดตามข่าวสารกันเอาไว้ก่อน
นั่นคือกุ๊ดของดีเมืองตาขุนพรมคีรีรัฐนะครับ
ใช่ครับบอกเลยนะครับว่าดิฉันไปมาแล้ว

ใช่ค่ะปีก่อนไปไปแล้วแต่ว่าปีนี้ยังไม่มีโอกาสไปตรงนั้นมันจะเป็นสะพานแขวนตรงเขาเทพิทักษ์ที่มีเขารูปหัวใจ

จะเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งที่เราสามารถไปถ่ายรูปได้แล้วก็ด้านล่างก็จะมีบุฟเฟ่ผลไม้
อใครสนใจบอกเลยนะผลไม้ที่เนี่ยร้อย

จริงอร่อยจริงแบบผลไม้เขาดีใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นสวนคุณก็สามารถเดินเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เต็มที่

เงาะแบบหวานนะหวาน

อืมไม่ไปที่คุณไปตลอดกินคุณไม่เห็นพาฉันไป